มีคลิปจากกล้องหน้ารถให้ดูนะครับ
ว่าคนที่ขับรถคันที่มีกล้องหน้ารถ
บอกโอ้โหเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเลย
อะไรเกิดขึ้นให้คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ
ต่อหน้าต่อตาเลย เฮ้ย ลงไปแล้ว จอดจอด
โอ้โหเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา
ที่ขับสวนทางมาเนี่ยปรากฏอยู่นะ
ถลายตกข้างทางและข้างทางตรงนั้น
มันไม่ใช่เป็นแค่ป่าย่ารกนะคุณนะ

ยังเป็นปฏิบัติการในการที่เจ้าหน้าที่ต้องค้นหาทั้งรถ
และผู้หญิงที่ติดอยู่ในรถด้วยนะ เนี่ย ใช่ค่ะ

หมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดเชียงรายเชียงใหม่ซึ่งเป็นทางโค้งนะครับ
เสียหลักตกลงไปในแม่น้ำลาว
บริเวณด้านหลังสวนจรินรีสอร์ท
พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลแม่สวยอำเภอแม่สวย

ตอนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาปล่อย
ถนนอาจจะลื่นน่าจะเป็นสาเหตุ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้า

ช่วงเวลาตอนนี้เลยนะที่ เราเสนอข่าวใช่ค่ะ
นี่ผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มนะคุณ
ยังมีปฏิบัติการในการค้นหาผู้สูญหายอยู่
เพราะว่าหลังเกิดเหตุคนในรถซึ่งเป็นผู้ชายสามคน
ผู้หญิงหนึ่งคนมีคนสามารถว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง
ได้อย่างปลอดภัยคือผู้ชายสามคน
ส่วนผู้หญิงอีกหนึ่งคนว่ายน้ำไม่ไหว
จมหายไปทั้งรถทั้งคน
เจ้าหน้าที่เมื่อวานเร่งระดมค้นหา
บริเวณโค้งน้ำด้านหลังรีสอร์ท

แต่ยังไม่พบทั้งรถและคนนะครับ
เพราะว่ากระแสน้ำไหลเชี่ยวแรง
จึงต้องยกเลิกภารกิจในการค้นหาเมื่อวาน
ค้นหากันถึงสี่โมงเย็นนะครับ

นี่คือเส้นทางตามปกติที่ทีมข่าวของเราไปสำรวจ

วันที่ฝนไม่ตกเนี่ยมันก็เป็นทางโค้งแทบจะหักศอกอะคุณนะ
เกือบเก้าสิบองศาเนี่ยนะฮะ ค่ะ
รถที่สวนทางมาก็จะขับมา
แล้วก็ถ้าขับไม่ชินเส้นทางก็จะแหกโค้ง
แล้วก็ตกลงไปในแม่น้ำลาวได้นะครับ
เช้าวันนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้า
ในการเข้าพื้นที่วางแผน
แล้วก็ต้องเริ่มภารกิจในการค้นหาผู้สูญหาย

รถเนี่ยโอ้โหยังไม่ต้องค้นหาหรอก
เอาคนก่อน รถมันจมไปแล้วใช่ค่ะ

พอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ก็แบบดูแล้วก็ตกใจเหมือนกันว่า

อืมนะ ฮะ อืม เนี่ยค่ะ

มีผู้หญิงหายอยู่หนึ่งคนนะคะ ใช่ครับเพราะว่าในรถนั่งกันมาห้าคน

สี่ เหลืออีกหนึ่ง คนนะฮะ ใช่ค่ะ เออ